ส่วนอีกหนึ่งที่ค่ะที่นี้ก็แตกต่าง
เพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยประชาชนเยอะมาก
เนื่องจากว่าเขาได้โชคได้ลาบกัน
แล้วก็มีเรื่องเล่าถึงพุทธคุณถึงปฏิหาร
ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่หลิวเยอะมาก
เพราะฉะนั้นแล้วเราตามไปดูกันดีกว่า
ว่าทำไมประชาชนถึงไปกันเยอะถึงแน่นวัดขนาดนี้ค่ะ

หลวงปู่หลิวนะนั่งอยู่บนหลังพญาเต่าเรือน

โอ้โหชาวบ้านเขาแห่ไปร่วมพิธีบวงสวงหลวงปู่หลิวกันแน่นขนาดวัดเลย
นี่คือวัดสี่แยกเจริญพรค่ะ
ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม นครปฐม
ที่เห็นนะคะในภาพเป็นองค์ที่นั่งบนเต่าพญามังกรนะคะ
ตั้งอยู่ข้างกับพระสังกระจายนั่งบนพญา มังกรด้วยเหมือนกัน
ชาวบ้านที่มาสักการะเนี่ยเขามีจิตศรัทธามีความเลื่อมใสในหลวงปู่ลิ้ว
เขาบอกว่าเชื่อว่าหลวงปู่หลิวมีพุทธคุณรอบด้านเลยนะ
ทั้งรอดตายให้โชคลาภเมตตามหานิยม
แล้วที่ผ่านมานะคะมีคนได้โชคได้ลาบแล้วก็แขวนหลวงปู่หลิว
แล้วรอดตายจากอุบัติเหตุราวกับปฏิหาร
อย่างพี่คนนี้ชื่อว่าพี่สูธนานุภาพพันธ์อายุหกสิบเก้าปี
พี่เขามาจากอำเภอท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรี
เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่าเนี่ย
เคยเจอเรื่องปฏิหารกับตัวเองมาแล้วด้วยนะ

เรื่องปาฏิหาริย์คือพี่น้องแล้วก็อีกอย่างพวกเราเนี่ยก็คือนับถือแล้วอย่างก็คือคือเกิดอุบัติเหตุจะใส่ไปไม่เป็นไร เคยเกิดรถคว่ำ สมัยนั้นพ่อแม่ พ่อแม่จะไปผ่าตัดที่ราชบุรี ก็คือ นึกถึง นึกถึงหลวงปู่ แล้วก็นึกถึงหลวงปู่ดำอย่างเงี้ยแล้วก็คือรถจากคว่ำมาเนี่ยมันตีตลบไปอะแต่ก็ไม่เป็นไร
โอ้โห เป็นความเชื่อนะ
ค่ะเป็นความเชื่อของพี่สูคนนี้ที่เล่าให้ฟัง
ก็คือรถคว่ำสี่ตลบแล้วแต่ตัวเองไม่เป็นอะไรนะคะ
ใครที่อยากจะเดินทางไปสักการะหลวงปู่หลิว
ก็ไปกันได้ที่วัดศรีแยกเจริญพรจังหวัดนครปฐมนะคะ
นอกจากจะมีการสักการะหลวงปู่หลิวแล้วนะ
ก็สามารถไปสักการะพระสังกระจายได้คุณผู้ชม
เห็นเมื่อสักครู่ไหมที่ข้างหลวงปู่หลิวบนพญาเต่าเรือน
เป็นพระสังกระจายนั่งอยู่บนเต่าพญามังกร
นะคะแล้วก็องค์ใหญ่มากสูงมากประมาณสิบเมตรนะคะ
ส่วนเรื่องของดวงเรื่องของโชคลาภปฏิหาร
มันก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
แต่ว่าหลวงปู่หลิวเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากเรานำเสนอกันไปหลายครั้งแล้ว
ว่ามีคนนิยมมาแก้บนที่วัดแห่งนี้เยอะมาก
แล้วนี่ก็เป็นเรื่องของปฏิหารความเชื่อนะคะ